อีกหนึ่งเรื่องที่พาไปนะครับไปดูกันหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีเขาแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่

ไก่แสนรักแสนห่วงที่เลี้ยงเอาไว้หายไป

นั่นน่ะสิหายไปไหนสุดท้ายไปเจอตัวการหัวขโมย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวลงไปเพื่อจับเจ้าหัวขโมย
เนี่ยดูว่าต้องทำอย่างนี้เลยนะ

เอ้ามันไปแอบอยู่ในบ่อนี่ไง

วงกลมแดงไว้มองเห็นเปล่า

เห็นหัวแล้ว หัว อะไรดำอะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องโรยตัวลงไปในบ่อขยะร้างตรงนี้
เพื่อไปจับหัวขโมยที่มีหัวงูโผล่ออกมา

แถวบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลบ้านช้าง
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
คุณพิมพรรุ่งแสงทองอายุยี่สิบแปดปี
เธอเล่าว่าตนเองเลี้ยงไก่เอาไว้ในเล้าอยู่ดีสิบกว่าตัว
แต่เกิดอะไรก็ไม่รู้อยู่แต่ละวันแต่ละวัน

ทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัว
คุณพิมพรสงสัยเป็นอย่างยิ่ง
ก็เลยมาแอบดูซิว่าใครกันนะมาแอบขโมยไก่
แอบดูไปแอบดูมาปะกันพอดี
ปรากฏว่าเป็นงูเหลือมนี่แหละครับ
มันมาหลบซ่อนนอนขดอยู่กลางบ่อขยะที่บริเวณเล้าไก่นี่แหละ
คือมันเป็นบ่อขยะที่ลึกลงไปแบบนี้นะครับ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อยแล้วกัน
แต่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ใจถึงมากนะ
โรยตัวลงไปแบบนี้เพื่อลงไปจับงู
งูแล้วอยู่ในงูอยู่ในถังเนี้ยกับงูอะเพียงลำพังอะค่ะ
ที่แคบอย่างนั้นแต่คุณยังสามารถปฏิบัติการจับงูได้
แล้วมันเหงือบไก่ไปแล้วด้วยอะ ดดูแล้วกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเอาสุดท้ายจับมาก็ทำการวัดขนาดให้เรียบร้อย คิ
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

แหม ว่าจะไม่ตอบแล้ว
แต่ว่าดิฉันว่าดิฉันเจอหัวเหมือนกันนะคะ

นี่ หัวงูร่องหน